ไกลคุณพิธาพาผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล
ทั้ง สามสิบสาม คน เพราะว่าลงเต็ม สามสิบสาม เขตในกทมนะ ฮะ ใช่ค่ะ

ขึ้นขบวนรถวนรอบอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ชื่ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สามรอบ อา

นักข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพื้นที่ครับ

ผมอยู่บนรถหาเสียงของพักก้าวไกลครับ
เพราะว่าเขามีการแห่เอาเลิกเอาชัยกันก่อนครับ
ที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิวนกันสามรอบครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ออกมาทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะข้ามไปที่ฝั่งธนบุรีด้วยนะคุณผู้ชมครับ

ตั้งแต่อนุสาวรีชัยสมรภูมิของวันนี้นะครับ
แล้วก็บริเวณด้านหลังของผมเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ที่มีรถหาเสียงของพักเก้าไกล
ออกมาตั้งริ้วขบวนกันเกือบสิบคันเลยนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งทางด้านหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับ

การส่งผู้สมัครนะครับของสสกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบสาม เขตเนี่ย
วันนี้นั่งรถนะครับเมจากอาคารไทยซับมิตรถนนเพชรบุรี
สู่อาคารกีฬาเวทสองนะครับ
เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนแล้วครับว่ามันมีการตั้งคำถามกันเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ
ว่าการเลือกตั้งเนี่ยสองครั้งนี้เนี่ยแตกต่างกันหรือเปล่ากับการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว

พิธาบอกว่าก็มีผู้สมัครที่เข้มแข็ง
แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาก็คือผลงานในสภาครับที่พรรคก้าวไกลเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ได้เข้าไปเนี่ยถือว่าไปพิสูจน์นะครับในการทำงาน
และถ้าหากโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นการขายของล่วงหน้าคุณผู้ชม
เขาบอกว่าถ้าขายของเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าได้เข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาล
คุณผู้ชมครับจะสามารถทำได้ดีกว่าเดิมแน่นอนฮะ
ที่ผู้สมัครตอนสมัยอนาคตใหม่อาจจะมีโอกาสน้อยนะฮะ
แต่ว่าที่ผู้สมัครชุดนี้สามารถทำหน้าที่สสได้ในวันพรุ่งนี้เลยครับ

คุณพิทายังบอกว่าส่วนการที่มีสสเพียงสองคนจากเขตเดิมเนี่ย

เพราะว่าต้องรักษาเขตเดิมเพิ่มเติมเขตใหม่ครับ
มองว่าการมีคนใหม่เข้ามาต้องทำอะไรให้กับประชาชน
คนเดิมก็มีทั้งนายนัชชานะครับ
บุญชัยอินสวัสดิ์แล้วก็นายเท่าพิภพ
ลิ้มลิจิตจิตกรนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนการเลือกตั้งภาพรวมทั่วประเทศนะครับ
พรรคก้าวไกลบอกว่ามีนโยบายกว่าสามร้อยนโยบาย

คุณผู้ชมครับจะทำให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์
อย่างถล่มทลายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ
แล้วก็กระแสเนี่ยจะชนะกระสุนอย่างแน่นอน

คุณพิธายังกล่าวถึงกรณีพลเอกประวิตรนะครับ
ไม่ขึ้นดีเบตว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายครับ
ประชาชนจะไม่ได้ฟังวิสัยทัศน์วิถีการทำงานของพรรคการเมือง

ห้ามหลงตอนลงก็ห้ามท้อเหมือนกัน
ซึ่งของพรรคก้าวไกลมีจุดเด่นด้านนโยบายนะครับ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลาที่เหลือต้องเคาะทุกประตู

ทั้งคนที่เคยเลือกแล้วก็ไม่เคยเลือกนะครับ
ซึ่งพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ

เรื่องการเมืองแล้วก็รัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบ

แน่นอนครับว่าผ่านบริเวณเขตพื้นที่ทหารนะครับก็มีการ หาเสียงแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับการปฏิรูปของ ทหารด้วย
โดยเฉพาะการปกครองรวมถึงการทุจริตคอร์รัปชันต้องมีความโปร่งใส
เราอยู่กับคุณวิโรธนะคุณผู้ชมครับ
คุณวิโรธเนี่ยเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เจ็ดของพรรคก้าวไกล

ทำไมพรรคก้าวไกลถึงมุ่งเน้นเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพครับ
ก็หนึ่งเราต้องการรัฐบาลพลเรือนที่มีความเสถียรภาพไหม

คุณเจอกับรัฐบาลที่เอางบประมาณที่มาจากภาษีเราไปปรนเปรอกองทัพไหม

ทำไมโรงพยาบาลอยากจะได้อุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย
ปรากฏว่าต้องวิ่งต้องว่ายน้ำขอบริจาค

ในการไปปรับปรุงความปลอดภัยในโรงเรียน
ไปจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน

ปรากฏต้องจัดผ้าป่านะฮะเรียอะไรจากผู้ปกครอง
แต่ทำไมทหารเวลาอยากจะได้เครื่องบินรบ
ได้งบครบทุกบาททุกสตางค์
คือรัฐที่ทหารหรือกองทัพทำตัวเป็นรัฐซ้อนรัฐแบบนี้
งบประมาณจะถูกปลนเปลือไปกับกองทัพ

ไปก่อหนี้ผูกพันแทนที่จะเอาเงินมาทำประโยชน์
มาจัดสวัสดิการให้กับประชาชนก็เปล่าถูกไหมครับและที่สำคัญคือ
รัฐซ้อนรัฐแบบนี้ที่ทหารหรือกองทัพต้องต้องคอยตอบคำถามว่า
จะรัฐประหารไหมจะรัฐประหารไหม การเมืองไทยจะมีเสถียรภาพได้ยังไง
นะครับนี่เรื่องที่หนึ่ง สองผมคิดว่างบประมาณในการเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ย
เราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่มีผลประโยชน์มหาศาลจริงไหม
ทั้งการจัดซื้อจัดจ้าง งบประมาณในการเรียนรอดอก็ดี
หรือ เงินจ่ายใต้โต๊ะที่เขาล่ำลือกันว่าถ้าไม่อยากเป็นทหารก็ต้องจ่ายให้กับศัสดีคนนั้นคนนี้ถูกไหมฮะ
เข้าไปแล้วถ้าก็เซ็นเซ็นชื่อยกเงินเดือนให้นายก็ออกมาข้างนอกได้
การจัดซื้อจัดจ้างต่างๆอาภรณ์พันธ์อาหารค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆ
ก็ไม่มีความโปร่งใสถูกไหมครับผมว่า ตรงนี้ก็ต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
แล้วเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจคราวนี้คุณได้ทหารสมัครใจ
ความมั่นคงมันก็มีการเรียกว่ามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
ลดจำนวนนายพลด้วย คืนธุรกิจกองทัพให้กับรัฐบาล
ธุรกิจกองทัพใดที่เป็นสวัสดิการที่จำเป็นก็ต้องมีความโปร่งใส
มีระบบบัญชีที่ตรวจสอบได้ และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของที่ดินกองทัพด้วยนะครับ
เข้าใจว่า หกจุดสองห้า ล้านไร่เป็นของกองทัพบกสัก สี่ล้าน
สี่ล้านห้าแสนไร่ใช่ไหมครับแล้วห้าแสนไร่เนี่ย
เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนด้วยปรากฏว่าคุณทวงผืนป่าคืนจากประชาชนนะ
แต่คุณไม่ทวงจากกองทัพเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ
ต้องติดตามนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ว่าสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะได้ลำดับที่เท่าไหร่
แต่ว่าคุณพิธานะครับหัวหน้าพักเก้าไกลบอกว่า
อยากได้หมายเลขเก้าครับเพราะว่ามันสอดคล้องกับชื่อพักก็คือก้าวไกล
แล้วก็จะได้ก้าวหน้าด้วยนะครับรัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบนรถหาเสียงของพรรคก้าวไกลครับ ขอบคุณครับคุณแซคณัฐวินครับ
นั่นคือบรรยากาศของพรรคก้าวไกลหลังจากที่วนรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสามรอบแล้วค่ะ
ได้เห็นตัวเลขกันจะเป็นตัวเลขประจำของผู้สมัครในแต่ละเขต ทั้งประเทศ ใช่
แต่พรุ่งนี้เนี่ยสี่เมษาจะเป็นการยื่นสมัครปาร์ตี้ลิสต์แบบบัญชีรายชื่อและจะได้เลขพรรค
ซึ่งเลขวันพรุ่งนี้เนี่ยเลขของพรรคจะใช้เหมือนกันทั้งประเทศนะฮะค่ะ
เวลาจะไปเข้าครูหาก็ต้องจำให้ได้ว่าเขตของเราเราจะเลือกใครเป็นสสของเขตเรา
และจำพรรคที่เราชอบคือเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ

และข้อมูลล่าสุดครับขออัปเดตหน่อยแล้วก็แก้ไขข้อมูลด้วยนะครับ
จากพรรคก้าวไกลคือคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกร
ก่อนหน้านี้ที่อาคารกีฬาเวทสองศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจับได้เลข สิบสาม
คือจับได้สิบสามเป็นคิวที่สิบสามที่จะต้องไปจับเบอร์
นั่นคือการจับรอบแรกคือคิวลำดับก่อนหลัง
ของการจะไปจับเอาหมายเลขประจำตัวในการสมัครแล้วก็ใช้ในการหาเสียงค่ะ
ซึ่งสุดท้ายพอจับรอบที่สองเนี่ยได้เบอร์ เก้า ครับ
ก็เหมือนกับที่เขาต้องการเพราะพรรคก้าวไกลก็ได้เลข เก้ามา ใช่
เหมือนที่คุณวิโรจน์บอกเมื่อกี้นี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ

กทมเขต ยี่สิบสี่ นะคะ เขตธนบุรี ยกเว้นแขวงวัดกัลยา
แขวงฮิรันรูจีแล้วก็แขวงบางยี่เรือ
เขตคลองศาลเขตราชบุรณะเฉพาะแขวงบางประกอบ
คือชื่อเขตมันก็อาจจะยาวหน่อย
เพราะว่ามีจุดที่แบบเว้นด้วยยกเว้นรวมเขตอะไร
ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งสับสนนะคะ